หิว หรือว่าสุดสัปดาห์นี้ มันไม่มีไอเดียเลยจะพาคุณแม่ไปทานอะไรกันดีนะ

ข้าวเอามาพันผักอีกทีนึง
แล้วข้าวมันเม็ดเล็กจะพันผักได้ไง
มันเป็นคำพูดที่แบบว่าเป็นแป้งเฉยเป็นแป้งที่จะมาจากแป้งข้าวนะ

มาทำมาพันกับผักคือข้าวพันผักเนี่ยนะ คน อุตรดิตถ์ ลับแลเมืองลับแลเขารู้จักกันเป็นอย่างดี ค่ะ อ๋อ
แต่ที่นี่ที่จะพาไปเขาขายอยู่ที่เมืองสองแควร์พิศนุโลกครับ
เขาเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วอุตรดิษฐ์กับพิศนุโลก

อยู่ใกล้ๆกันครับ ที่นี่ครับร้านข้าวพันผักเมืองสองแควนะฮะตั้งอยู่ตรงข้ามโรงแรมเทพนครเขตเทศบาลนครจังหวัดพิษณุโลก

บางคนไม่รู้จักก็คือไม่รู้จักจริง
แต่บางคนที่เคยทานก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันได้โอ๊ยข้าวพันผักแบบนี้มันมีหลายหน้าหลายไส้

ทำเป็นไส้กรอกเป็นปูอัดก็ได้เหมือนกันคือสูตรของเขาเนี่ยมาจากต้นตำรับ ก็คือเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
แต่นำมาขายที่นี่ที่เมืองสองแควพิศนุโลกนะครับ โดยคนขายคือใคร
น้องเหมสุดาบุญพิมพ์ เป็นนักศึกษาระดับชั้น ปวส ปีที่ สอง แผนกวิชาการตลาดวิทยาลัย พาณิชยการบึงพระพิษณุโลก

ก็เล่าว่าตนเองและเพื่อนๆนะฮะคิดที่จะหาประสบการณ์และรายได้ระหว่างเรียนก็เลยรวมกับเพื่อนอีกห้าคนเขียนแผนการตลาดไปขอรับทุนตามโครงการหารายได้ระหว่างเรียนของสอสหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา

เขียนเรื่องไปจะทำข้าวพันธุ์ผักขายซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองชื่อดังของเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ อ้าวตนเองก็เป็นเมืองอ่าเป็นคนเป็นคนลับแลเป็นคนอุตรดิตถ์อยู่แล้วค่ะอืม ค่ะ
มานะแล้วก็ตั้งใจของน้องๆเขาก็เลยเซ็นอนุมัติโครงการนี้ผ่านให้นะครับ
แล้วพอเปิดร้านขายจริงเฮ้ยขายดิบขายดีฮะ
คนติดอกติดใจเพราะว่าข้าวพันผักมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
ใช่แล้วคุณแม่ทานดีนะ ใช่
ลองลิ้มชิมรสกันได้นะครับเพราะว่าเขามีข้าวพันผักแบบธรรมดาก็มี

ส่วนหมี่พันมันก็จะเป็นเส้นหมี่ที่มันอยู่ข้างใน
ตัวแป้งที่พันมันจะใสใช่อันนี้คือผสมไข่อันนี้เป็น
ใส่ไข่ก็มีหลากหลายรูปแบบนะเดี๋ยวนี้
ไอ้แดงหน่อยมันก็จะเผ็ดนิดนึงนะครับ
ก็ขายนะครับคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิ

ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดในช่วง สิบ โมงจนถึง สาม ทุ่มคือยาวหน่อย
แล้วมีบริการส่งนะในเขตเทศบาลเมืองนครพิศนุโลกอีกด้วย
เรียกได้ว่าสั่งโทรสั่งเอาก็ได้
ใครที่สนใจลองไปทานกันดูนะครับข้าวผัดผักเมืองสองแคว อ๋อ
ไปอุตรดิษฐ์หรือว่าไปพิศนุโลกเดี๋ยวนี้ก็ได้ทานข้าวพันผักหมดแล้ว
ผมเนี่ยนะมีประสบการณ์ที่ดีกับข้าวพันธุ์ผักคุณรู้ไหมปกติผมไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยทาน
ได้มีประสบการณ์ตอนผมไปเรียนอยู่ที่พิศนุโลกนี่แหละเคยไปลองทานดู
เป็นยังไง แม่ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหม สาวชอบทาน ยังไง
พอนั่งกินไปโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยเชียว
คือบรรยากาศดีรสชาติดีหรือเปล่าไม่รู้ เออแต่สาวๆชอบทานอะ
ก็เลยจะชอบไปนั่งตรงนั้นจะได้ดูสาวไปด้วย แล้วก็สั่งแค่แท่งเดียว
อันเดียวสิจานเดียวสิแท่งเดียว เป็นม้วน มันจะพันมาเป็นแท่ง
แท่งเดียวอยู่ได้ทั้งวัน โอ้โหนั่งทั้งวันเขาคิดตังค์เท่าไหร่
ก็ที่สั่งยี่สิบห้าบาท อย่าทำแบบคุณชนะนะคะ
เพราะว่าจริงข้าวพันผักเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองเนาะ
ของชาวอุตรดิษฐ์นะมีโอกาสก็ลองไปทานหรือว่าอยากจะพาคุณแม่ไปทานก็ได้เหมือนกัน
มีประโยชน์ดูแลรักษาสุขภาพกันได้ด้วย